เรื่องของความเชื่อเรื่องของศัยยศาสตร์เรื่องของคุณสัย

ชาวบ้านที่จังหวัดนครราชศรีมาทำการขุดหาคุณสัยในวัด
หลังจากที่เจ้าอาวาสและก็พระลูกวัดล้มป่วยและมรณภาพหลายรูป
ชาวบ้านบอกว่าน่าจะถูกเล่นงานด้วยคุณสัย
มีอะไรที่เป็นมนต์ดำอยู่ในที่นี้หรือเปล่านะครับ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่หมู่แปดตำบลในเมืองอำเภอพิมาย

พบชาวบ้านกว่าร้อยคนกำลังมุ่งดูพระวัดวังหิน
ทำพิธีสวดวิญญาณขับไล่คุณสัยที่มีคนนำมาฝังไว้ภายในบริเวณวัด
โดยทำการขุดหาคุณสัยตามสี่มุมของบริเวณวัดในเนื้อที่ สิบสาม ไร่ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของวัดนะครับ
ขุดลงไปแค่สิบเซนติเมตรนะคุณ
พบคุณสัยมีรูปร่างด้านในเป็นตะปูขนาดแปดนิ้ว

ลักษณะแบบนี้จริงหน้าตาเขาอาจจะมีหลายหน้าตาไงนะฮะ
แต่มีสิ่งหนึ่งที่มีลักษณะเป็นตะปูแปดนิ้วเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีวัสดุแข็งใช้เส้นได้พันรอบอย่างแน่นหนา

หลวงปู่น้อยจันทวังโสนะฮะพระวัด
บุรพาจังหวัดบุรีรำเล่าให้ฟังนะครับบอกว่า
ท่านได้นำรถยนต์ของวัดเข้ามาอู่ซ่อมนะครับ

ในขณะนั่งรอช่างได้นั่งอธิษฐานจิต
เห็นว่าในวัดวังหินมีสิ่งไม่ดีครอบงำอยู่
จนทำให้พระสงฆ์องค์เจ้าเจ็บป่วยถึงขั้น
ที่เจ้าอาวาสมรณภาพและพระสงฆ์ก็มีมรณภาพด้วยนะครับ
ได้บอกเล่าเรื่องนี้ให้แก่เจ้าของอู่ฟัง
จากนั้นเจ้าของอู่ก็เลยนิมนต์หลวงปู่น้อย
จันทวังโสจากพระจากจังหวัดบุรีรำนี่แหละฮะ
เข้ามาที่วัดวังหินที่นครราชศรีมา

แล้วก็มีพระลูกวัดวังหินร่วมสวดด้วยนะครับ
พอชาวบ้านทราบข่าวก็เข้ามาดูเพื่อให้เห็นกับตานะฮะ
ว่าอย่างที่เห็นคุณรูปลักษณ์เป็นอย่างนี้นะครับ

ตั้งแต่ต้นปี๕เก้าเจ้าอาวาสวัดได้มรณภาพลง
และผู้นำหมู่บ้านก็ไม่ถูกกัน
มีแต่เรื่องบาดหมางมีแต่เรื่องทะเลาะวิวาส

ลูกบ้านวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานาถึงความผิดปกติ

กับหมู่บ้านเรากับชุมชนเรากับวัดของเรานะครับ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเลย

มนต์หลวงปู่น้อยจันทวังโสมาทำพิธี
และปรากฏว่าขุดพบคุณสัยดังกล่าวนะครับ
นี่ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อนะครับ